ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีก่อนนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจสพสเม็ดได้รับแจ้งเหตุชิงรถจักรยานยนต์นะฮะ
ซึ่งเกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อในพื้นที่ตำบลเสม็ด

ตรงจุดเนี้ยนะ หญิงสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ชื่อนางสาวสุภาพรทองลบ
เขาก็มาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
จอดจักรยานยนต์เอาไว้อยู่ในซอยลุงสองนะฮะ
แล้วอยู่ดีมีคนร้ายเป็นผู้ชายนะครับ
ซึ่งจำได้ก็คือสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
ผมหยิกใส่เสื้อคนงาน
ไขควงปลายแหลมมาจี้
แล้วก็ผลักให้ลงจากรถจักรยานยนต์
ตอนนั้นกำลังสตาร์ทรถจักรยานยนต์

คนร้ายขี่จักรยานยนต์หนีไปเลยนะ
เธอก็เลยแจ้งความกับตำรวจสพสเม็ดเอาไว้
เพื่อให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายนะครับ
รถยี่ห้ออะไร เวฟค่ะ
ยี่ห้ออะไร ร้อยเวฟร้อยดำแดง

เขาก็วิ่งมาค่ะวิ่งมาแล้วก็มาผลัก
เอาไขควงมาจี้แล้วก็ผลักออกแล้วก็
ขับรถไปเลย
ทีนี้พอตำรวจเข้าไปไล่เรียงดูแล้ว
ก็พบว่าคนร้ายที่ชิงรถจักรยานยนต์ของนางสาวสุภาพรไปเนี่ย
คือนายสุรศักดิ์คุ้นเคยอายุยี่สิบสองปี
เป็นคนงานก่อสร้าง กำลังทำงานอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งนะ
จากจุดเกิดเหตุแค่ร้อยเมตรนะครับเป็นชาวปฐุมธานี
แล้วนายสุรศักดิ์ก่อนจะมาชิงรถจักรยานยนต์เขา
ก่อเหตุใช้ไขควงอันเดียวกันอะ
ที่ไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์จากหญิงสาวเนี่ย
ใช้ไขควงอันนั้นแทงต้นคอนายชาญชัยแปลงสอน
อายุสามสิบเจ็ดปีที่เป็นหัวหน้าคนงานเสียชีวิต
แล้ววิ่งหนีออกมาจากไซส์งานก่อสร้าง
แล้วมาชิงจักรยานยนต์ของผู้เสียหายที่จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

ทีนี้ค่ะเราก็ทำเป็นภาพกราฟิกนะคะ
จำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นพฤติการของคนร้าย
เราทำเป็นกราฟิกตามคำบอกเล่าของพยานค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่บนชั้นสองของอาคารที่กำลังก่อสร้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ
ในซอยลุงสองตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
ตอนนั้นเนี่ยนายชาญชัยอายุสามสิบเจ็ดปี
หัวหน้าคนงานก่อสร้างกำลังนั่งดูแปลนก่อสร้างอยู่กับคนงานสองสามคน
จู่นายสมศักดิ์อายุยี่สิบสองปีคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ไขควงปลายแหลมเดินตรงเข้ามาเลยเดินเข้ามาทางด้านหลังนะคะ
แล้วก็ใช้ไขควงแทงเข้าที่ต้นคอของนายชาญชัยหัวหน้าคนงาน

จากนั้นเนี่ยนายสมศักดิ์ถือไขควงวิ่งหนีลงมาข้างล่าง
วิ่งผ่านหน้าร้านสะดวกซื้อแล้วก็มาเห็นนางสาวสุภาพร
กำลังสตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์อยู่หน้าร้านแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนอยู่ด้วย
นี่แหละค่ะก็เลยมาจี้ชิงรถจักรยานยนต์หลบหนีไปอะค่ะ
เอาไขควงอันเดิมอันนี้แหละที่ไปแทงเขามาเอามาจี้แล้วก็ขโมย
เพื่อที่จะหลบหนีอะนะคะทีนี้จากการสอบปากคำคนงานก่อสร้างอะค่ะ
ทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุวันหนึ่งมีคนเห็นนายสุรศักดิ์
ใช้หินเจียปลายไขควงแฉกให้มันแบบแหลมมากขึ้นคมมากขึ้น
คือปกติมันจะไม่แหลมเปี๊ยบ มันจะออกทู่ๆหน่อย ใช่ คือคนที่เขาเห็นเขาก็งงเหมือนกันนะว่า
เอ๊ะ จะเอาหินมาเจียทำไมทำไปเพื่ออะไรเขาก็ไม่รู้ไง
คือคาดไม่ถึงว่าจะเอามาก่อเหตุร้าย
สุดท้ายเนี่ยก็เอามาก่อเหตุนี้นะคะครับส่วนสาเหตุก็คาดว่า
ตัวคนร้ายเนี่ยก็เป็นคนงานที่ถูกหัวหน้าคนงานด่า
ก็เลยโมโหทะเลาะกันบ่อยก็เลยวางแผนฆ่าหัวหน้าคนงาน
ก็คือฆ่านายชาญชัยเนี่ยค่ะ ครับอืมคือผู้ตายเนี่ยปกติ
ตามคำบอกเล่าของพยานเนี่ยบอกว่าชอบมาทำงานสาย
ก็ถูกด่าทะเลาะกันบ่อยใช่ไหมโอ้โหแล้วทีแรกเขาบาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะเพราะว่าเสียเลือดมากนะครับ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวนายสุรศักดิ
ผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับหลังจากหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาติ
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะฮะก็ไปคุมตัวมา
เอามาสอบสวนดำเนินคดีที่สพเสม็ดที่จังหวัดชนบุรีเจ้าของคดี
พันธุ์ตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
บอกว่าหลังจากก่อเหตุแล้วนะครับที่แทงหัวหน้างานจนเสียชีวิตแล้วเนี่ย
นายสุรศักดิ์ก็ไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์ของเขาแล้วก็ขี่ไปจอดทิ้งไว้ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
เพราะว่าน้ำมันมันหมด ขี่จาก ชนบุรีมาถึงสมุทรปราการนะครับ
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถโดยสารหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านญาติ
ผู้ต้องหาสารภาพว่าทำไปเพราะถูกผู้ตายที่เป็นหัวหน้างาน
ดุด่าอยู่ตลอดเวลาก็เลยเอาหินมาเจียไขควง
เอาหินเจียไขควงจนไขควงในปลายแหลมคมแล้วก็พกติดตัวไว้
คือตั้งใจเลยว่าถ้าวันนี้ถูกด่าอีกนะ เดี๋ยวฆ่าให้ตายแน่ อืม ค่ะ
แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็คือเมื่อวานนี้ถูกหัวหน้าด่าว่าทำงานไม่ได้เรื่องอืม
ด้วยความโอโหใช้ไขควงที่เตรียมไว้แทงเข้าที่คอจากทางด้านหลังจนเขาเสียชีวิต
เวลาหลายเดือนเนื่องจากว่าคนตาย ผู้เสียชีวิตเป็นเจ้านาย ตำหนิติติง
มาช้าบ้างทำงานไม่ได้ฝีมือบ้างทำไม่ดีบ้าง เขา
ก็เลย คิดว่าวันนี้เขาถ้าโดนด่าอีกเขาก็
ตรงลงมือฆ่า แล้ว เอ่อได้อาวุธไขควงคืน ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในระหว่างการติดตาม
รถมอเตอร์ไซค์กับ อาวุธที่เขาใช้นะครับก็ชลบุรีนั่นในประเทศไทยทราบว่าคนร้ายรายนี้ถูกจับเรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นว่าหลายท่านก็ติดตามว่าทำไมมันโหดร้ายจังเลย คนเหล่านี้เราต้องเอามา ดำเนินคดีแล้วก็ลงโทษตามกฎหมายและบินเมือง
พนักงานสอบสวนก็ตั้งข้อหากับผู้ต้องหานะครับ
ก็คือข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา

ตอนนี้ก็ควบคุมตัวไปสอบสวน
ให้ไปชี้จุดที่เอารถจักรยานยนต์

จะได้นำมาเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีนะครับ
แล้วจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย

ศุกร์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์ ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วตัวเองก็ทำผิดไปทำงานสาย
หัวหน้าเตือนแล้วถึงขั้นต้องไปฆ่าเขาแบบนี้

เตือนแบบไหนด่าแบบไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม